คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเป็นเรื่องของคุณยายท่านหนึ่งนะคะ
คนขับรถคันหนึ่งเขาก็ขับตามหลังรถมอเตอร์ไซค์ที่มีคุณยายขี่

ผมขับประคองหลังมาให้เป็นกิโลแล้วนะครับเนี่ย
อันตรายนะยายคนนี้ ไม่น่าให้เขาขี่รถออกมาครับ
ขอไข่ทอทหารขอไข่สองหนึ่งเพชรบูรณ์ ผมก็แซงไม่ได้
ผมก็กลัวรถจะชนตูดเขาเนอะ
หน้าตลาดสมอทอดครับ ไม่รู้จะไปถึงไหนเนี่ย

จริงๆไม่น่าให้ยายขับออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยฝากด้วยนะครับ
คือต้องบอกว่าคนที่เขาพากเสียงอยู่ในคลิปนี้น่ารักมากนะคะ
คือเห็นแล้วว่าอันตรายเพราะคุณยายแกขี่สายไปสายมา
อย่างที่เห็นค่ะถนนเนี่ยมันเป็นวันเวย์คือมันขับสวนเลนกันได้
ใช่โอ้โหก็คือถ้าสมมุติว่าเขาแซงคุณยายไปขับไปเลยอย่างนี้
เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวคุณยายจะโดนรถคันไหนมาชนอะไรยังไงหรือเปล่า

แกขี่สายไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวก็เปนออกไปขวาเหมือนงูเลยอะนะคะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลทรัพย์สมอทอดในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณรู้ไหมเรื่องนี้จบยังไง

คนขับที่เขาพากเสียงเมื่อกี้ที่บอกขับตามหลังมาให้เป็นกิโลขับประคองมาให้เนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วเข้ามากับภรรยาในคลิปจะได้ยินเสียงเด็กมากับภรรยากับลูก
ไปบอกภรรยาเลยบอกว่าเธอเดี๋ยวเธอมาขับนะ
เดี๋ยวเราจะลงไปขี่รถส่งยายถึงบ้านเลยไม่ไหวแล้วจริง
เพราะไม่รู้ว่ายายแกจะไปไหนแล้วก็เป็นห่วงจริงอะค่ะ
คือพี่แกจอดรถแล้วลงไปขี่บอกยายยายซ้อนเลยแล้วยายบอกผมว่าบ้านยายอยู่ไหนเดี๋ยวผมขี่ไปส่ง ค่ะ
เราสอบถามเจ้าของคลิปแล้วก็พลเมืองดีคนนี้ที่ขี่รถไปส่งยายเนี่ยนะคะ
ชื่อนายสุภาชัยอำภาวาอายุสามสิบสี่ปีเขาบอกว่า
ผมขับรถอยู่เห็นแล้วเห็นแกมาแต่ไกลเลยเพราะแกขี่เป็นงูเลยอะ
ยายแกขี่เอาเลื้อยซ้ายบ้างเลื้อยขวาบ้างเป็นห่วงตอนแรกก็คือชวนภรรยาบอก
เราเราไม่ได้รีบไปไหนเนาะ ขับประคองหลังให้ยายแกไปก่อนละกัน
จนกระทั่งไม่ไหวแล้วจริงลงไปขี่ให้ยายเลยดีกว่า
ตอนแรกหลายคนก็นึกว่ายายแกเมาเขาก็คิดว่ายายเมาเหมือนกัน
ยายไม่ได้เมานะคะคือยายขี่รถไม่เป็นแต่ว่ายายแกมีเหตุผล
คุณยายเนี่ยพอไปถึงบ้านเสร็จก็ขอบคุณนายสุภาชัยแล้วก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยยายขี่รถไม่แข็งปกติแล้วคุณตาจะเป็นคนขี่
แต่วันนี้ที่ยายต้องขี่ออกมาเพราะว่าคุณตาไม่สบาย
ยายต้องขี่ออกไปซื้อข้าวต้มในตลาดให้ตาเพราะอยู่กันแค่สองคนตายาย
นี่ค่ะแกเลยต้องขี่ออกไปลูกหลานทำงานอยู่ต่างประเทศกันหมด
ก็ขอบคุณคุณสุภาชัยนะคุณน่ารักมากจริงแล้วก็เป็นห่วงด้วย
ให้คุณตาหายไวด้วยนะคะส่วนอีกคลิปหนึ่งอย่าหาทำค่ะคุณผู้ชม

นี่ค่ะอาทหารมากนะเป็นมอเตอร์ไซค์ขับจี้รถพ่วง
เพื่อ คือคนที่ถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าโอ้โหอย่าหาทำทำอะไรแบบนี้เนี่ย

เขาขี่หลบฝนเห็นไหมคุณเห็นหยดน้ำที่เกาะอยู่บนกระจกรถ
ที่ถ่ายคลิปไหมฝนมันตกเขาก็เลยขี่หลบฝน
เพราะมอเตอร์ไซค์เนี่ยสมมุติว่าถ้าขี่แบบเดี่ยวอะค่ะ
ฝนมันสาดเข้าหน้าแต่คุณไม่สวมหมวกกันน็อกไงล่ะ

มันจะเกิดอันตรายได้นะสมมุติสมมุตินะคะ
สมมุติรถรถบรรทุกที่คุณตามอยู่เนี่ย
เพื่อบังฝนเขาเบรกอะ
เข้าเลยนะเข้าท้ายเลยนะ

เข้าใจแหละว่าขี่หลบฝนเพราะว่าถ้าอย่างนี้
คอนเทนเนอร์ของรถมันจะบังฝนไม่ให้สาดเข้าตัวคุณ
แต่ย้ำตรงนี้นะคะอันตรายมากคือเวลาขับ
เอาง่ายรถยนต์ยังไม่กล้าขับใกล้รถใหญ่รถพ่วงแบบนี้เลย

แล้วมันเสียหลักง่ายยิ่งมอเตอร์ไซค์ยิ่งเสียหลักง่าย
อย่างที่คุณสุภาษาบอกเกิดเขาเบรกเขาอะไรขึ้นมาคุณ
มันอันตรายมากเพราะฉะนั้นถ้าเจอฝนตกแบบนี้
คุณพักหลบข้างทางหลบใต้ร่มแบบนั้นปลอดภัยกว่า
และที่สำคัญขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ